น่ารักในเกมนัดนี้นะคะรวมถึงนายกรัฐมนตรีค่ะ
จนสามารถคว้าแชมป์สมัยที่ห้ามาครองได้ค่ะ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย
ว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ฝากขอบคุณนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ที่สามารถคว้าแชมป์ซูซูกิครับมาครองได้

ที่เฝ้าตามเชียร์กันทั้งประเทศ
แล้วก็บอกด้วยว่าการเล่นในนัดนี้
นักกีฬาทั้งสองชาติเล่นได้ดีแข็งแกร่ง

โดยเฉพาะช่วงท้ายครึ่งหลังถือว่าลุ้นได้มากทีเดียวค่ะ

นักมวยไทยชื่อดังซึ่งเข้าไปชมเกมในนัดนี้ที่สนาม
ก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่กับซีโรชัดทอง
ฮีโร่ผู้ยิงสองประตูในเกมนัดนี้ค่ะ
พร้อมกับโพสต์ลงบนแฟนเพจของค่ายมวยบัญชาเมฆ
หลังจากถูกทักว่าซีโรธมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับบัวขาวราวกับฝาแฝด
ซึ่งในระหว่างเกมนะคะก็มีโพสต์ที่ติดตลกของบัวขาวด้วยค่ะว่า
ดีมากปีโป้พี่จะได้ไม่ต้องลงไปช่วย
จริง ๆ แล้วก็ดูแล้วก็เครียดนะครับก็
พอดีน้องพี่โป้เขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็อาจจะ
คล้ายคลึงจนกลายเป็นฝาแฝดไปได้นะครับในในในสไตล์กีฬานะครับ
ไม่ผิดหวังที่ทำได้วันนี้ในพิเศษวันนี้ครับ
น้องชายน้องชายเลยปีโป้วันนี้เยี่ยมมากเลยโชว์ฟอร์มมาสุดๆ
ขณะเดียวกันนะคะเพจอินสตราแกรมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ก็ได้โพสต์ภาพความประทับใจที่เกิดขึ้น
หลังจากคว้าแชมป์อาเซียนคลับสมัยที่ห้า
ทั้งภาพถ่ายร่วมกับครอบครัว
แฟนบอลที่นำเอาภาพวาดขนาดยักษ์มาให้กำลังใจที่สนาม
รวมทั้งคลิปวีดีโอนะคะที่มีชนะทิพย์สงกระสิน
กรวิทนาวิเศษ และก็ศิโรจน์ฉัตรทอง
นักเตะทีมชาติไทยออกมาเต้นเพลงบุม
ซึ่งก็มีแฟนฟุตบอลเข้าไปแสดงความคิดเห็น

รวมกับเงินอัดฉีดของสมาคมที่เคยประกาศไว้ที่ สิบ ล้านบาท
จากการคว้าแชมป์อีกเจ็ดล้านบาท
ตอนนี้รวมทั้งสิ้นแล้ว ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ